คุณผู้ชมครับมาดูนะฮะนางแบบสุดเซ็กซี่คุณอะตอมภักจีลาเจ้าของฉายาพัชราภาสองเพราะว่าเขาบอกกันว่าเธอหน้าละไม้ กับคุณอ้ำพัชราภานะครับคือแฟนหนุ่มเนี่ยของเธอเนี่ยนะฮะถูกมิจฉาชีพมาขอซื้อรถบิ๊กไบค์แล้วไม่ส่งค่างวดโอ้โคล้าย ค่ะ หไม่ได้จบแค่นั้นครับยังโดนหลอกซ้ำอีกเมื่อเดือนกุมภา
ไฟล์ผ่านโซเชียลมีเดียราคา๘๐๐๐๐คันนี้โหดูคาร์ตี้นี่สวยไหมสวยไหมโอ้โหนะฮะค่ะมีคนอ้างว่าชื่อแม็กติดต่อมาขอซื้อปรากฏว่าพอถึงเวลาจ่ายค่างวดซึ่งต้องจ่ายเดือนละ๑๗๘๐๐บาทแต่คู่กรณีบ่ายเบียงส่งแค่เดือนแรกหลังจากนั้นไม่ส่งแล้วนะฮะคุณอาตอมก็เลยโพสต์ข้อความลงเพจเฟซบุ๊

ขอเลขเลขบัญชีหน่อยส่งส่งมาในไลน์ให้ผมหน่อย
ส่งทางแถวฟิวเจอร์นะพี่เพราะผมไม่กล้าไปที่ไหน
ยืนยันด้วยแต่สุดท้ายรอแล้วรอเล่านะครับไม่ได้รถคืนแล้วขอโทษ
คุณอาตอมกับแฟนหนุ่มไปปรึกษาตำรวจสนทองหล่อนะครับ
โดยทั้งหมดยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ให้เอ่อตอนแรกเขาบอกหกหมื่น

ร่วมกันร่วมกันช่อกงแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย

คือคำพูดเขาอะค่ะพี่แจ๊กกะลีน
คนสี่คนรวมแฟนหนูเป็นห้าคน

มีแฟนหนูคันเดียวที่เป็น

อยากให้คิดใหม่อยากให้กลับตัวกลับใจ

แล้วก็อยากให้แบบเอาเอารถไปคืนเขาเถอะถ้า

ส่งตอมบอกเลยว่าตอมอะไม่ยอม ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่เอารถมาคืน หรือถ้าไม่แบบไม่มาแสดงตัวไม่มาคุยกัน ไม่มาเคลียร์กัน อืม
ตอมจะ โกรธเบิร์ต ไหมถ้าเบิร์ตบอก ว่า ยาก มันมีหลายแบบ ครับ หลอก เช่า กระจายเฉพาะ เดือนแรก ถ้าจะ เอา ให้ โอนเงิน มา สิบ เอ่อตอนละหมื่นต้องเป็น การ
นี่หลอกซื้อ ก็ผ่อนเฉพาะเดือนแรกๆไอ้แบบนี้ต้องระวังให้ดีนะครับคุณผู้ชมฮะอย่าให้เกิดขึ้นกับท่านครับ เอออืม
ถ้าคันนี้มือหนึ่งนี่หลายแสนนะฮะ เหรอฮะ แพงนะคะ